เรื่องของความเคลื่อนไหวบอลหญิงในชุดชิงแชมป์โลกนะครับที่ฝรั่งเศส
ล่าสุดครับมีการตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนแล้วครับ
ตอนนี้ทีมบอลหญิงไปเก็บตัวที่เบลเยี่ยมนะครับกับสโมสรโอเอชลูเวิล
แล้วก็จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติเบลเยี่ยมหนึ่งมิถุนายน
รวมถึงสโมสรคอนติชเอฟซีวันที่สี่มิถุนายน
ก่อนจะกลับฝรั่งเศสในวันที่เจ็ดมิถุนายน

ทีมชาบาแก้วนั้นตัดผู้เล่นครับจาก ยี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบสาม คน
โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมบอกว่า
นี้ต่างจากสี่ปีก่อนเพราะว่ามีดาวรุ่งที่กำลังสดใหม่

แล้วก็รวมความเก่าของรุ่นพี่แล้วลงตัวมาก
ทุกคนก็ซ้อมด้วยกันมานาน สี่ถึงห้า เดือนนะครับ
ไปดูรายชื่อกันหน่อยครับหลักประตูนะครับ
มีทิฟฟานี่ดารุณีสอนเผ่าในเบียดขึ้นมา
ตัวหลักก็เป็นทางวราพรบุญสิงห์นะครับ
รวมถึงสุกัญญาชอเจริญยิ่งก็โชว์ฟอร์มดีในเกมอุ่นเครื่องกับฝรั่งเศส

แล้วก็ กองหลังนะครับไปดูกันหน่อยครับ
แกนหลักนะครับหลายคนจากครั้งที่แล้วนะครับ

แต่ว่าดาวรุ่งที่ขึ้นมาเนี่ยจะมีพรพิรุณพิลาวันดาวรุ่งจากชุด ยู สิบเก้า นะครับ

ส่วนกองกลางนะครับตัวหลักยังอยู่กันครบ
ก็จะมีสุดารัฐชูชื่นแล้วก็อรพินแหวนเงินครับ
ซึ่งเคยเล่นฟุตซอลมาก่อนโชว์ฟอร์มเข้าตาในหลีกหญิงก็มีชื่อลุยบอลโลกครับ
ส่วนกองหน้าหลุดไปเนี่ยมีกาญจนัทเชษฐบุตรนะครับ
ถูก เรียกมาแทนนิพาวันปัญโยสุขที่เจ็บเข่าถอนตัว ก่อนเดินทาง
ก็ทำให้เหลือห้าคนตามโคต้าเดิม
นำโดยมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงกาญจนาสังเงิน
แล้วก็สาวลักษณ์เพ็งงามดาวรุ่งในวัยยี่สิบสองปี
ก็ถือว่าหัวห่อของเรามีความเร็วแล้วก็มีความใหญ่
นะครับการพลิกบอลให้ดีของทางมิรันดาน่าจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ดีเลยแหละครับ